มาดูหนุ่มเบิร์ตพีรวิทย์หมอลำระเบียบวาทศิลป์กันบ้างนะครับ
กลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียล
เขาแชร์เรื่องราวที่เขาพาคุณแม่ไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปเจอคุณยายคนหนึ่งนั่งเก้าอี้
และตรงเก้าอี้มันก็มีกากบาทปิดไว้คือ
ห้ามนั่งเว้นระยะเท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วคุณยายไม่ยอมให้แม่ของเขานั่งเก้าอี้อีกสองตัวนั้น

แล้วเขาก็เลยเอามาเรื่องนี้มาแชร์ไว้ในโลกโซเชียล
บอกยายบ่อยากให้แม่ผมนั่งกลัวอียังนักหนา

นี่เป็นเรื่องที่โพสต์ในโลกโซเชียล
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยเบิร์ตพีรวิทย์เป็นใคร
แต่ว่าถ้าคอหมอลำคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี
ดูเพลงเขาสักนิดไหมมิวสิกเขาสักนิดนึง
เขามีเพลงหลายเพลงนะเต้ยฟงต้ง
เขาก็ร้องคู่กับนักร้องคนอื่นนะฮะ
แล้วก็เพลงนี้หลบหน้าเพื่อลืมฮัก
นี่ ก็เป็นผลงานของเบิร์ตพีรวิทย์เขานะครับ
นี่ค่ายเพลงนะฮะ
เขาเป็นคนดังในหมอลำเหมือนกันฟังเขานิดหนึ่งไหม
นี่แหละฮะเบิร์ตพีรวิทย์นะครับ
ก็จริงนะมีแฟนคลับที่ชื่นชอบคุณเบิร์ตเยอะเหมือนกัน
แล้วก็พอเกิดเรื่องนี้ก็ให้กำลังใจคุณเบิร์ตเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าที่มาที่กลายเป็นดราม่าเรื่องนี้เพราะว่าเบิร์ตพีรวิทย์นะครับ
เขาโพสต์เหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยมีการโพสต์ข้อความตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงเช้า
แท็กเรื่องเกิดที่โรงพยาบาล
แท็กเรื่องมีอยู่ว่ายายที่วงกลมสีเหลืองนั่งรอการตรวจ
และแม่ผมก็เดินมานั่งรอการตรวจตรงวงกลมสีแดง
แม่ก็ใส่แมสเรียบร้อยปกติ
สักพักยายพูดกับแม่ผมว่า
มาให้นั่งนี่เจ้าไปนั่งที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ
แม่ก็มองยายแล้วก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
แม่ก็พยายามอธิบายไปบอกว่านั่งได้อยู่บ่บ่เป็นยังดอก
มันห่างกันอยู่นะฮะยายก็เงียบ
ตอนแรกที่แม่จะมานั่งวงกลมสีแดงนะ

แต่แป๊บหนึ่งลูกสาวของยายก็มาบอกว่านั่งไม่ได้
ย่านติดโควิดคือกลัวว่าจะติดโควิดนะครับ
และที่ตรงนี้มันดันเป็นที่ที่เขาแปะกระดาษไว้ว่าห้ามนั่ง
แต่ทีนี้คุณเบิร์ตพิรวิทย์ก็โพสต์ต่อบอกว่ามันก็เกินไป
ทุกคนกลัวโควิดเหมือนกันหมดทุกคนมาหาหมอเหมือนกันนั่นแหละ
อีกอย่างแม่ไม่ได้ไปนั่งเก้าอี้ตัวที่ติดกับยายซะหน่อย
ถ้าวันหนึ่งคนมาหาหมอเยอะเก้าอี้มีแค่นั้น
จะนั่งกันไม่ได้แล้วสินี่แหละคนไทยบ่ลืมหูลืมตานะครับ
แล้วบอกว่ายายบอกอยากให้แม่ผมนั่งใกล้ยาย
และข้างหลังยายที่นั่งติดกับยายล่ะกลัวอียัง
นี่มีคนนั่งอยู่ข้างหลังเหมือนกับพนักชนกันนะคะ
เออนะครับมองหน้ามองหลังงืดเว้ยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็แฮชแท็กสวัสดีจะลาก่อนมนุษยาย
เราคงไม่เจอกันอีกสักพักโอ้โหพอโพสต์นี้ออกไป
คนที่เข้าไปก็รุมจวกคุณเบิร์ตบอกว่าเนี่ยเอาแล้วไม่เห็นเหรอ
เก้าอี้นั้นเขาติดป้ายห้ามนั่งไว้
นี่คือมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมของโรงพยาบาล
เขาก็พิจารณาแล้วล่ะว่าตำแหน่งเก้าอี้ตัวไหนควรจะนั่งหรือไม่นั่ง ใช่
เพราะว่าถ้าแม่ของคุณเบิร์ตไปนั่ง
มันก็จะหลังชนกับหลังคนข้างหลังคุณเข้าใจไหม
หลังชนกันดังนั้นตรงนี้เขาก็เลยห้ามนั่ง
แล้วคุณยังกล้าเอามาโพสต์อีกเหรอ
ปรากฏว่าโอ้โหกระแสโจมตีเข้าไปที่คุณเบิร์ตเยอะมากเลยนะครับ
ปรากฏว่าคุณเบิร์ตลบโพสต์ดังกล่าวออกไป
แล้วก็ออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้เป็นคลิปออกมาเลยนะ
ขอโทษสังคมและผมรับผิดทุกประการที่ผมโพสต์ไป
และผมตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้กระทบกับวง
รวมถึงต้นสังกัดด้วยคุณผู้ชมไปดู
คุณเบิร์ตเขายกมือไหว้ขอโทษสังคมเลยนะฮะ เบิร์ตลบโพสต์ให้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะขอโทษทางคุณยาย
แล้วก็ทางครอบครัว แล้วก็ ขอโทษลูกสาวคุณยายนะวันนั้นด้วยนะครับ
จริงคำพูดอารมณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรครับ
แต่ว่าสิ่งที่เบิร์ตอยากจะแบบสื่อถึงณวันนั้นที่โพสต์
ก็คือว่าน่าจะเอารุ่มอร่วยให้แม่เราบ้างครับ
คือเก้าอี้ตัวตัวในโรงพยาบาลมันก็ถูกติดป้ายหมด
ถ้ามีโอกาสหรือเราได้เจอกันหรือชี้แจงไก่เกลี่ยกันได้นะครับ
เบิร์ตก็ ก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะแบบ จะรับคำต่อว่ารับผิดทุกอย่าง
นอกจากเป็นคลิปที่ยกมือไหว้ขอโทษสังคมแล้วนะครับ

ก็เขียนข้อความบอกว่าจากการโพสต์รูปภาพและข้อความของผม
ทำให้คนในสังคมเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเป็นกระแสออกไปเป็นวงกว้าง
ผมเบิร์ตพีรวิทย์ต้องขอโทษทุกคนครับมันเป็นความผิดส่วนตัวของผมเอง
ผมขอรับผิดชอบต่อการกระทำทุกอย่าง
แต่ขอความกรุณาอย่าตำหนิครอบครัวหรือว่าทางต้นสังกัดที่ผมทำงาน
ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนต่อองค์กร
ทางวงก็ได้ประกาศให้ผมพ้นสภาพจากการเป็นสมาชิกแล้ว
ผมขอกราบขอโทษต่อทุกคนอีกครั้ง
ความผิดครั้งนี้ผมสำนึกได้แล้วก็ขอโอกาสให้ผมได้ยืนอยู่ในสังคม
เพื่อทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ต่อไปนะครับ
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเฟสของคุณเบิร์ตนะครับ
บอกว่าพี่เบิร์ตก็ไม่ผิดหรอกอะไรอย่างนี้
สังคมก็ให้อภัยสู้นะน้อง
ผิดแล้วก็ยอมรับก็ดีแล้วนะครับก็เริ่มต้นใหม่นะ
ก็มีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปนะฮะ